มาที่อีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องของพระอีกแล้ว
เป็นการแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
คราวนี้เป็นพระสงฆ์ขี่มอเตอร์ไซค์แบบพ่วงข้าง
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าพระสงฆ์ของแท้ค่ะ
คลิปนี้นะคะเรียกเสียงฮือฮาในโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ
พระในรูปขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
จุดเด่นอยู่ที่พระภิกษุรูปนี้สวมใส่หมวกกันน็อก
เล่นเอาเจ้าของคลิปถึงกับอุทานออกมาว่า

แล้วก็ตั้งคำถามนะคะบอกว่าเอ๊ะพระทำแบบนี้มันได้หรือผิดศีลหรือเปล่า
ชาวเน็ตก็วิจารณ์กันไปเป็นจำนวนมากนะคะ
มุมหนึ่งเนี่ยก็สงสัยว่าสงสัยว่าอาจจะกลัวเกิดอุบัติเหตุ

ขณะที่บางความเห็นก็มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับสมณเพศ
คือไม่เหมาะตั้งแต่การขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
แต่หลายคนก็หรือว่าดูดีมันอาจจะไม่ใช่จีวอนก็ได้นะ
มันอาจจะเป็นเสื้อกันฝนที่เป็นสีเดียวกับจีวรพระนะคะ
ชอบความพยายามของชาวเน็ตเขานะ เขามีความ พยายามสูง จริง เออ มองต่าง มุม อืมพยายามพยายามมองหลาย มุม เออพยายามมองหลายๆมุมนะคะซึ่งนาย มองโลกในแง่ดี
สมชายสุรชาตรีนะคะโฆษกประจำสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยก็เปิดเผยกับทีมข่าว
ว่าการที่พระสงฆ์ขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ถือว่าไม่เหมาะสม แต่ไม่แน่ใจในเรื่องของข้อบัญญัติ
เพราะว่าอดีตสมัยพุทธกาลนะคะยังไม่มีรถจักรยานยนต์

บอกว่าแม้แต่การซ้อนท้ายก็ยังไม่สามารถกระทำได้
ซึ่งการขับขี่จักรยานยนต์เนี่ยนะคะ

เป็นสิ่งที่พระสงฆ์ไม่ควรทำ
หากเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้
เพื่อไปออกบินทบาทยิ่งถือว่าไม่เหมาะสม
ควรหาลูกศิษย์ให้มาเป็นคู่ขับขี่ให้
ถ้าเป็นพื้นที่ที่ธุระกันดาลมาก
เดินไปได้แค่ไกลแค่ไหนก็ควรไปแค่นั้น
แต่ควรจะเดินก่อนเป็นความให้ความสำคัญกับการเดินเป็นอันดับแรกนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้ก็

เช่นถ้าฉุกเฉินมากจริง
ขับขี่ไปซื้อยาเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย
โดยไม่มีลูกศิษย์คอยปฏิบัติที่วัดเนี่ย
ก็อาจจะอรุมอร่วยได้ประมาณหนึ่งนะคะ

สาเหตุเหตุผลที่พระต้องถึงขั้นมาขี่มอเตอร์ไซค์เอง
ขี่รถจักรยานยนต์เองเนี่ยสาเหตุมันคืออะไร
ถ้ามันฉุกเฉินมันจำเป็นมากเนี่ยก็ต้องอนุโลม